คนสิงคโปร์นี่ก็รู้จักคนไทยหรือว่ามีเพื่อนคนไทยเยอะเนาะใน

แล้วก็เขาก็แชร์มาแชร์มาเรื่อยๆจนถึงไทย

ถือว่าเร็วกระแสโซเชียลนี่เร็วมาก
ก็เลยดังดังแล้วก็เป็นข่าว
ข่าวมาก็อันแหละอาจารย์ก็ไม่รู้เรื่องอะไรเป็นข่าว
หลังจากเกิดกระแสแล้วมีผลกระทบอะไรกับอาจารย์ไหม การ ถ้า
วงการนี้มันมันก็ไม่มีผลกระทบกับอาจารย์นะ
เพราะว่าตอนนี้มันมันก็ไม่ได้ไปเสื่อมเสื่อมเสียอะไรใช่ไหมล่ะ
เขาว่าเป็นก็เป็นการสักเสกเรียกยันลงยันทางด้านมหาเสน่ห์เนาะ

มันจะเป็นการอุปทานของเขาหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะ
เหมือนคนไปสักเสกเป็นเสือเป็นสิงห์เป็นหนุมานเนาะ

เราก็นั่งปลูกเสกบางทีคนเป็นร้อยนี่
ก็ขึ้นไปสักสี่สิบห้าสิบคนเนอะ

มันก็เป็นอุปทานหมู่ไหมมันก็มีส่วน
ว่าที่เห็นนางคางเขาร้องเขาอะไรเนี่ยมันก็ มันเป็นอุปทานเขาไหมเราก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะเออก็อาจจะเป็นเจ้าของร้าน จ้างหรือเปล่าเพื่อดึงเรตติ้ง เออหรือเปล่านะเออเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
แต่ถามว่ามีผลกระทบ กับเราไหมอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่มีผลกระทบ
แต่ก็คือมันจะมองไม่ดีในสื่อโลกโซเชียลเนาะ
ก็คือทำดีทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วก็อย่างนั้นแหละ
ก็เหมือนคือคือเขาบอกว่ากล่าวว่าศีลศีลอะไรศีลฤาษีมีแค่ไหนมีสองข้อ
อาจารย์บอกเลยว่ามีสองข้อ ข้อหนึ่งข้อดี ข้อสองกับข้อชั่ว
อ่าก็คิดเอา ไม่มี ศีลห้าให้ดีกับ ชั่ว
ต้อมน้อยก็ออกมา อะไรนะออกมาสรุป เออ ให้ชี้แจงก็ชี้แจงประมาณนี้แหละ เป็นเรื่องเอ่อชี้แจง จะมา
อธิบายให้สังคมเข้าใจ อธิบายให้สังคมเข้าใจด้วย เพราะว่าอาจารย์ก็ติดต่อตอนนี้ไม่ได้เลย
ติดต่อไม่ได้ ถ้าได้ยินคลิปนี้ออกไปแล้วเออก็ก็มาติดต่อ
หรือว่าเขามาสรุปเนาะ สรุปงานสรุปอะไรให้เขาความกระจ่างให้แก่สังคม
ให้กระจ่างความกระจ่างแก่สังคม เพราะว่าอาจารย์ก็พูดไปเยอะแล้ว